กรณีมีชายหกคนนะคะอ้างว่าเป็นตำรวจ
ทีนี้ไปค้นบ้านก็ไม่เจอยาบ้า
แต่ว่ามีการซ้อมให้รับสารภาพแทน
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมค่ะ
ร้องเรียนพฤติกรรมของชายที่อ้างว่าเป็นตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติด หก นาย
บุกไปจับกลุ่มนายสิริขันแข็งลูกชายนะคะ
เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา
ขณะที่นายสิริเนี่ยไปหาน้องชายที่บ้านหมู่ห้าตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองตราด
ชายที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบทั้งหกคนเนี่ยมาเจอนายสิริ
แล้วก็เข้าไปล็อกตัวใส่กุญแจมือไขว้หลังเพื่อทำการตรวจค้นยาเสพติด
ทั้งที่ไม่พบการกระทำความผิด
ก่อนนำตัวมาค้นต่อที่บ้านซึ่งก็เป็นบ้านของนายรางวัลนะคะ
โดยให้พาเข้าไปค้นในห้องนอนทั้งที่ไม่มีหมายค้นมาด้วยค่ะ
ขณะทำการตรวจค้นเนี่ยก็มีการทำร้ายร่างกายนายสิริเล็กน้อยด้วย
จากนั้นนำขึ้นรถกระบะบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปยังกองสืบจังหวัดตราด
ทีนี้เมื่อถึงห้องสอบสวนเนี่ยนายสิริอ้างว่า
มีตำรวจมาเตะที่ชายโครงซ้ายหนึ่งที

จากนั้นมีคนนำถุงดำมาครอบหัวแล้วก็พาไปรุมทุบตีเตะตามลำตัว
แล้วเอาปืนมาจี้ศีรษะบังคับให้รับสารภาพนะคะ
แต่ว่านายสิริบอกว่าไม่ได้เสพยาแล้วก็ขอให้ไปตรวจปัสสาวะ
ก่อนที่ตำรวจนายหนึ่งจะโทรศัพท์แล้วก็นำกระเป๋าเงินของนายสิริไป
โดยได้หยิบเงินออกไป ห้าพันห้าร้อย บาทก่อนจะปล่อยตัว
แล้วก็คืนเงินมาให้ห้าร้อยบาท
บอกว่าเนี่ยเอาไปกินข้าวกับเมีย
ส่วนเงินอีกห้าพันบาทที่ไม่ได้คืน
ตำรวจบอกว่าเอาไปกินเบียร์หมดแล้ว
และถ้าจะเอาเงินคืนตำรวจจะยัดยาและเอาไปติดคุก
นายรางวัลนายกอบตอ่าวใหญ่เปิดเผยอีกว่า
งานนี้ตำรวจทำเกินเหตุจริง
หากลูกชายของเขาผิดจริงและไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริง
ก็จับไปติดคุกไม่ใช่มาทำแบบนี้

โดยได้ส่งหนังสือร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตราด

และได้ส่งเรื่องไปยังศาลยุติธรรมจังหวัดระยอง

เพื่อให้ดำเนินคดีตามกฎหมายกับตำรวจชุดนี้ค่ะ